ใครที่เคยไปนครสวรรค์หรือชาวนครสวรรค์จะรู้ดีว่า
พระคู่บ้านคู่เมืองของชาวนครสวรรค์เนี่ยคือหลวงพ่อดำ
หลวงพ่อดำแห่งวัดสะทะเลค่ะคุณผู้ชมนะคะ
เมื่อวานนี้นี่เขาจ้างรำวงไปรำวงรอบหลวงพ่อดำเก้าสิบเก้ารอบ
ไปได้ไปโดนอะไรมาถึงต้องเล่นใหญ่เบอร์นี้ล่ะคะ
เออนี่นี่สนุกสนานเห็นไหมคะองค์หลวงพ่อดำนี่ค่ะ
ตั้งอยู่ตรงกลางนะคะประดิษฐานอยู่ตรงกลางตรงนั้นนะคะ
นี่ค่ะเป็นบรรยากาศชื่นมื้นของชาวบ้าน
ตำบลโคกเดืออำเภอภัยสาลีจังหวัดนครสวรรค์นะคะ
รำแก้บนหลวงพ่อดำแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมนะคะ
หลวงพ่อดำเนี่ยชาวบ้านให้ความเคารพสัทธามาก
คือบอกแบบนี้ใครมาขอพรอะไรมาบนบานสารกล่าวอะไร
มักจะประสบความสำเร็จโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องงาน อืม

เหรอ เดี๋ยวผมจะรำแบบพี่เขา คือไอดอลผมเลย ใช่ค่ะ อ่า

ทีนี้ถามว่าใครล่ะเป็นคนนำขบวนรำวงมาแก้บน
นักการเมืองท้องถิ่นคนหนึ่งค่ะคุณผู้ชม

เขามาบนบานบอกว่าขอให้ชนะการเลือกตั้งอบตครั้งที่ผ่านมา

จะมาแก้บนเลยไหมไม่ค่ะ
ถ้าจะเป็นนักการเมืองต้องได้รับการรับรองจากกรกตก่อน

กรกตประกาศรับรองผลอย่างเป็นทางการเข้ารับตำแหน่งเรียบร้อยแล้ว
ก็เลยหาเวลามาแก้บนแบบนี้มีอะไรบ้าง
หัวหมูต้มแม้ว่าหมูจะแพงก็ขาดไม่ได้
หัวหมูต้มข้าวสวยไข่ต้มพวงมาลัยดอกดาวเรือง
พร้อมกับรำวงแก้บนอย่างที่เห็นนี่คืออย่างที่บอกไป

กับดนตรีชุดใหญ่บันเลงเพลงให้รำวงรอบหลวงพ่อดำ
จากนั้นก็สิ่งที่ขาดไม่ได้จุดทูปเสียงทาย
จุดทูปเสี่ยงทายชาวบ้านนอกจากจะได้สนุกสนานกันแล้ว
จากการรำวงนะคะก็ได้เลขไปลุ้นด้วยพี่ต้น
ต้องอาศัยตาพี่แล้วล่ะตาพี่ตาปรับเซียน
เจ็ดหนึ่งหก อ๋อไม่ใช่ค่ะเจ็ด เจ็ดสี่หก ฮะ
สี่หก ใช่ เหรอฮะ แล้วทำไมไม่พิมพ์ให้มันชัดๆล่ะ
คือด้านบนอะจางมากเลยนะคะใช่ถ้าเกิดว่าพี่จะพูดเลขเคลื่อนอะ
ไปข่าวต่อไปเลย คะ เดี๋ยวสิ คือมุมมุมใครมุมมัน
เรื่องแบบนี้มันมุมใครมุมมันดวงใครดวงมัน
เห็นไหมแผงลอตเตอรี่เลขเจ็ดสี่หกเนี่ย

เวลาที่หน้าจอจะได้ไม่เกิดข้อทะเลาะวิวาดกัน
เขาทำให้ลุ้นค่ะ ค่ะ ใช่ครับ